พาไปที่เมืองโอ่งโพธารามราชบุรีค่ะคุณผู้ชม
พาไปที่นี่นะคะจะบอกว่าร่มรื่นและชื่นใจมากค่ะ
พาไปทานก๋วยเตี๋ยวในมะพร้าวอ่อน
ชอบทานกันไหมคะนี่แหละค่ะเห็นไหมคะ
คือถ้าเกิดว่าใครที่ดูลักษณะภายนอกแบบนี้โดยที่ไม่เห็นเกี้ยวนะ
มะพร้าวหรือว่ามะพร้าวอ่อนให้เราตักเนื้อแล้วก็ดูดน้ำเนี่ยนะ
แต่พอซูมลงไปด้านบนลักษณะเบิร์ตไอวิวลงไปนะคะ
มันคือก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวอ่อน
แล้วต้นตำรับต้องที่นี่เลยนะคะอร่อยมากคุณผู้ชม
แล้วเห็นไหมด้านหลังก๊อฟพี่เบิร์ต

วิว ถึงบอกว่า ร่มรื่นและชื่นใจและชื่นกระเพาะอาหารด้วย วิวต้น มะพร้าว

ขอกินทั้งสองอย่างเลยได้ไหมอะโอ๊ยตายแล้ว
หมูลูกชิ้นหมูสดแล้วอื้อหือ เออ
น่าทานมากแล้วคุณเห็นไหมคือร้านอยู่ในสวนมะพร้าว
แล้วก็ทำเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องมะพร้าว
เขาก็เลยมีคอนเซ็ปต์นะฮะสำหรับร้านนี้
โซโลแกนว่าอร่อยคนละร่องป้องโควิด
ร่องมะพร้าว ไง ร่องสวนมะพร้าวไงอืม ครับ
เห็นไหมล่ะคุณดูก๊อฟดูก่อน อ่า

โพธารามพี่เบิร์ตราชบุรีใกล้
มันได้อารมณ์กระโดดข้ามร่องสวนด้วยนะ
วิวมันทำให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยขึ้นนะ

เออ วิวหลักล้าน
หลักล้าน ราคา หลักสิบแต่ราคาก๋วยเตี๋ยว

ใช่ก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวอ่อนรสเด็ดค่ะ
คุณผู้ชมปักหมุดให้ก่อนเลยละกันนะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
เปิดมาได้สามสัปดาห์แต่คุณขาลูกค้าเนี่ยโอ้โหเข้ากันเนี่ยชนิดที่ว่าต้องต่อคิวอะค่ะ
ชิมแล้วก็นักท่องเที่ยวแวะไปลิ้มลองความอร่อยที่นี่นะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวอ่อนพร้อมเสิร์ฟมากับในลูกมะพร้าวอ่อนนะคะตั้งโต๊ะให้กินในร่องสวนมะพร้าวร่มรื่น
ชื่นใจเย็นสบายตาตามคอนเซ็ปต์ร้านที่ว่า
อร่อยคนละร่องป้องโควิด
ตั้งโต๊ะห่างกันแล้วคุณดูสิ
โอ้โหไอเดียดีนะคะเรามีโอกาส

ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านซึ่งเป็นหุ้นส่วนกัน
คนแรกชื่อว่าคุณวีรวุฒิวัยปัญญา
ท่านที่สองชื่อว่าคุณเรวัตวิงปัด
เล่าบอกว่าแต่ เดิมเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยว ต้มยำ หมูเราก็ ทีมงานนะ
โบราณของคุณแม่ขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ

คือเขาขายมากว่ายี่สิบปีแล้วนะ
จนลูกค้าติดอกติดใจในรสชาติ
ไร้นักท่องเที่ยวก็เลยคิดกันว่าจะทำไงดีทำไงดีทำไงดีก็เลยปิ๊งไอเดียค่ะ
ไปรอบบ้านเห็นสวนมะพร้าว

แล้วเขาบอกว่ามะพร้าวเนี่ยราคาก็ตกต่ำด้วย
เหลือราคาลูกละห้าบาทไหนก็ไหนแล้ว

เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณแล้วเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณเนี่ยไปใส่ในมะพร้าว ซึ่งราคาตกต่ำเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าเท่านั้นแหละค่ะอืม
ก็กลายเป็นว่าคือมะพร้าวน้ำหอมที่อยู่ในสวนเยอะเนี่ยนะ

ส่วนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็เป็นการเพิ่มรสชาติจาก
น้ำมะพร้าวน้ำหอมด้วยแล้วก็เนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ
ใช่ก็เลยมีการตั้งโต๊ะขายกันในร่องสวนมะพร้าวเลยค่ะ
ลูกค้าก็ชื่นชอบชื่นใจติดใจเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวอ่อนราคา ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาท
ขึ้นลงตามราคามะพร้าวอ่อนนะจ๊ะ

แล้วก็มีน้ำมะพร้าวน้ำหอมให้หนึ่งแก้วด้วยพี่เบิร์ต
ถ้าสั่งใส่ชามก๋วยเตี๋ยวราคาปกติ สามสิบห้า บาทเท่าเดิม
แต่ถ้าเกิดว่าสั่งใส่ลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย
ก็ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาทนะคะ
แล้วแต่เมนูเลยส้มตำก็มีคุณ

แล้วร้านเปิดบริการทุกวันเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น

หยุดวันอังคารที่สองและที่สี่ของเดือน

วันอังคารที่สองและที่สี่ของเดือน
ก๋วยเตี๋ยวมะพร้าวอ่อนโพธาราม

ก็นั่นแหละค่ะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ
แล้วจะบอกว่าไม่รับจองคิวโต๊ะนะจ๊ะ
ถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนจ้า

แต่ว่าหายากแถวกรุงเทพใส่ในมะพร้าวน้ำออกน้ำหอมเนี่ย